เดี๋ยวจะพาไปดูสถาปัตยกรรมที่สวยงาม
เดี๋ยวจะพาไปติดตามกันนะครับกับตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
สวยงามขนาดไหน ติดตามกันเลยในช่วงของรู้แล้วบอกต่อ ค่ะ เรื่องดีดีเด็ดเด็ดรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไงของแบบนี้
รู้แล้วบอกต่อ ฮู้แล้วบอกต่อ ฮู้แล้วบอกต่อ
รู้แล้วบอกต่อ รู้แล้วบอกต่อค่ะ รู้แล้วบอกต่อ พูดถึงโรงพยาบาลใครๆก็คงไม่อยากไปหากไม่จำเป็นแต่วันนี้รู้แล้วบอกต่อนะครับ
ว่าถ้าว่างจะไปโรงพยาบาลให้สำราญใจไม่ป่วยไข้ก็ไปได้ไปจังหวัดปราจีนบุรีกันครับ

โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
เห็นตึกสวยรูปทรงคลาสสิกแบบนี้
มองปุ๊บก็รู้ปั๊บเลยว่าประวัติความเป็นมาต้องไม่ธรรมดาแน่นอน
เพราะนี่คืออาคารเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีเชียวนะ
เริ่มแรกเดิมทีอาคารหลังนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นโรงพยาบาลแต่อย่างใด
แต่เจตนารมณ์ของผู้สร้างนั่นก็คือท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรหรือชุ่มอภัยวงศ์
ซึ่งเคยมีตำแหน่งเป็นถึงผู้สำเร็จราชการมณฑลบูรพา
อันประกอบไปด้วยเมืองพระตะบองเสียมราชและศรีโสพล
แต่ต่อมาเกิดกรณีพิพาทระหว่างสยามกับฝรั่งเศส
จนต้องแลกดินแดนมณฑลบูรพาคืนกลับให้แก่กัมพูชา
ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสเพื่อรักษาแผ่นดินเมืองตราด
ซึ่งอยู่ใกล้กับเมืองหลวงมากกว่าเอาไว้
เข้ามาอาศัยอยู่ที่เมืองปราจีนบุรี
และด้วยความกระตันอยู่ต่อแผ่นดินและล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า
เมื่อท่านเจ้าพระยาทราบว่าพระองค์ท่านทรงมีแผนจะเสด็จประพาสเมืองปราจีนบุรี
จึงได้สร้างอาคารหลังนี้ขึ้นเพื่อเตรียมรับเสด็จและเป็นที่ประทับแรมในปี สองพัน
แต่พระองค์ท่านเสด็จสวรรคตเสียก่อน
ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเป็นงานสถาปัตยกรรมยุโรปแบบบาโรก
ตัวอาคารเป็นตึกสองชั้นกว้าง สิบแปด เมตร หกสิบ เซนติเมตร ยาว สามสิบแปด เมตร สี่สิบ เซนติเมตร
ตัวอาคารทั้งหลังทาสีเหลืองประดับตกแต่งเต็มไปด้วยลวดลายปูนปั้นสีขาว
จอช่องประตูหน้าต่างทาสีกรอบไม้สีเขียวสีสันตัดกันอย่างงดงาม
อย่างงุกด้านหน้าของอาคารโดดเด่นด้วยแผงหน้าบานเป็นลายปูนปั้นพันพฤกษา
ตรงกลางเป็นกระถางต้นปามสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์
ไล่ลงมาที่หัวเสาทั้งสองข้างของมุกหน้าเป็นลายปูนปั้นรูปช้างสัญลักษณ์ของประเทศไทยในอดีต
หน้าต่างทั้งสองชั้นเชื่อมต่อกันด้วยลายปูนปั้นพันพฤกษาเพื่อสร้างมิติทำให้เกิดความต่อเนื่อง
เมื่อเข้ามาภายในอาคารก็ยังเต็มไปด้วยการประดับประดาด้วยลายปูนปั้นสอดแทรกด้วยลายเขียนสีปูนเปียกบนเพดาน
ที่เรียกว่าการวาดภาพแบบเฟรสโกเป็นเทคนิคทางศิลปะแบบยุโรปอีกเช่นเคย ส่วนที่นี่ให้บรรยากาศของร้านขายยาโบราณจริงๆ
นั่นก็คือร้านขายยาไทยโพเงินโอสถทางตู้ยาโบราณเคาน์เตอร์จ่ายยาตู้ยาสมุนไพรโหลดองยาและตัวอย่างสมุนไพรอีกนับไม่ถ้วน
ทั้งที่นำมาแปรรูปแล้วและที่ยังคงรูปแบบดั้งเดิมอยู่เรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมตัวอย่างยาสมุนไพรไทยต่างๆ
เรื่องดีดีเด็ดเด็ดรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไงของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอกต่อครับ